ในการตามล่าตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีจากการที่ตำรวจ
พาไปฝากขังที่ศาลเมื่อวานนี้สักประมาณสี่โมงเย็น
ปรากฏว่าผู้ต้องหาคนนี้วิ่งหลบหนีออกไป
ตำรวจยังคงปฏิบัติการกันอยู่นะครับในการตามล่าตัว
มันมีอุปสรรคในเรื่องของทั้งป่าที่รกร้าง
พื้นที่เมนกว้างแล้วก็มีหนองน้ำมีบ่อน้ำอะไรอย่างนี้
ก็เมื่อคืนนี้โอ้โหค้นหากันทั้งคืนเลยนะครับ
นี่ฮะกรณีที่เมื่อวานนี้นะฮะตำรวจสภเมืองหนองคายนะครับ
ได้นำตัวนายสอนชัยณหนองคาย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ จะไปฝากขังที่ศาล
ปรากฏว่าขณะนั้นเองนะครับ ผู้ต้องหารายนี้
วิ่งหลบหนีออกจากศาลจังหวัดหนองคายทันที
ทั้งตำรวจศาลตำรวจสพเมืองหนองคาย
รอปภศาลและเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจักษ์หนองคาย
ระดมกำลังออกติดตามหาตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
พบว่าผู้ต้องหากลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้าน

ผู้ต้องหาวิ่งหลบหนีไปในป่าละเมาะและพงหญ้า
ในเขตชุมชนดอนมนต์ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามปิดล้อมพื้นที่ในการค้นหา
แต่อย่างที่บอกไปนะฮะคือพื้นที่มันเป็นทั้งป่าละเมาะ

บริเวณพื้นที่ตรงนี้หลายไร่ในเขตชุมชนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมค้นหากันตั้งแต่เย็นกลางค่ำกลางคืน
กลางดึกกลางดื่นนะฮะจนกระทั่งถึงเช้ามืดเนี่ย
ยังไม่พบตัวเนื่องจากเป็นพื้นที่กว้างรก
แล้วก็มีลำห้วยและคลองระบายน้ำ
อีกทั้งเมื่อคืนนั้นมืดค่ำมืดมิดสนิทไปเลยนะฮะ
ล่าสุดนี้นะครับพันธ์ตำรวจเอกเกษมมุทาพร

เรียกประชุมด่วนเลยฮะวางแผนในการติดตามจับกลุ่ม
ซึ่งคาดว่าผู้ต้องหายังไม่ได้หลบหนีออกนอกพื้นที่

เนื่องจากผู้ต้องหาไม่มีพ่อไม่มีแม่

แล้วก็คาดว่าไม่น่าจะมีเงินติดตัว
อาจจะยังหลบหนีอยู่ในระแวกบ้านอยู่แถวทุ่งอะไรนี่แหละฮะ
โดยตำรวจตอนนี้ได้ตั้งรางวัลนำจับ
สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มตัว

ขณะที่บ้านของผู้เสียหายที่ถูกนายสอนชัยเข้าไปขโมยทรัพย์สินเนี่ย
ก็อันนี้หมายถึงคดีที่ผู้ต้องหารายนี้โดนนะฮะ
คือผู้เสียหายถูกนายสอนชัยบุกเข้ามาในบ้าน
ขโมยทรัพย์สินทั้งชุดกุญแจบล็อกสว่านไฟฟ้า
้วนปลั๊กไฟแบตเตอรี่มอเตอร์แล้วก็ชุดกล้องวงจรปิด
นายสอนชัยเข้ามาก่อเหตุที่บ้านของเขาเมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าของบ้านได้เขียนข้อความติดป้ายไว้หน้าบ้าน
ให้ผู้ที่ขโมยไปเนี่ยเอามาคืนแล้วก็จะไม่เอาความ
แม้ตำรวจจะจับผู้ต้องหาได้แล้วก็ตาม
แต่ถ้าได้ของคืนแล้วถ้าได้คืนครบ

แต่ทีนี้แหละฮะตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้
แต่ปรากฏว่าผู้ต้องหาดันหลบหนีไปนะฮะ
นอกจากนี้ทีมข่าวได้ไปสอบถามเพื่อนบ้านของนายสอนชัยผู้ต้องหาเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่านายสอนชัยผู้ต้องหาอาศัยอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง
พ่อแม่นายสอนชัยเสียชีวิตหมดแล้ว
นายสอนชัยมีนิสัยครับชอบลักเล็กขโมยน้อย
ขโมยของเพื่อนบ้านและนายสอนชัยยังติดยาเสพติด
คือดมกาวทำให้ชาวบ้านต้องคอยระแวดระวังทรัพย์สินของตัวเองอยู่เสมอนะฮะ
ก็อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนายสอนชัยให้ได้โดยเร็ว
เพราะอาจจะไปก่อเหตุในพื้นที่อื่นก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะครับ
แล้วก็หนีการจับกลุ่มหนีการฝากขัง
ก็ถือว่ามีความผิดต้องรีบนำตัวมาดำเนินคดีนะฮะ